ข่าวที่จะเล่าต่อไปเนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
สามีเอามีดพระไปฟันภรรยาไปฟันพ่อตา

กลัวเมียจะปันใจไปรักผู้ชายคนอื่น
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไปฟันพ่อตาเพราะอะไร
คือพ่อตาชอบยุโยงให้ลูกสาวตัวเองเกลียดสามี
ทีนี้ตัวลูกเขยเองเขาก็ไม่พอใจค่ะไปก่อเหตุแบบนี้
ดูเหตุการณ์กันหน่อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชัยภูมิค่ะ
บ้านหนองย่าข้าวนกที่ตำบลละหารอำเภอจตุรัส
ทีนี้กู้ภัยเนี่ยนะคะก็ต้องเร่งช่วยเหลือคนเจ็บ

นั่นก็คือนายพิเชษโกมลเมฆอายุหกสิบหกปีเป็นพ่อตา
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะคะก็คือนางสาวสุจีรวรรณโกมลเมฆอายุสามสิบสองปี
เป็นลูกสาวแล้วก็เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุด้วย
คือตัวพ่อตาเนี่ยนะโดนฟันที่ท่อนแขนด้านซ้าย

ส่วนลูกสาวโดนฟันหลายแห่งเลยค่ะ
แล้วที่หัวเข่าซ้ายเนี่ยเอ็นขาดเลยนะ
นิ้วมือซ้ายก็โดนฟันจนแบบเอ็นนิ้วขาด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนเจ็บทั้งสองคน
ส่งโรงพยาบาลแล้วผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายธีรวัตรเกรดประกอบ
หรือว่าในเต๋าอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นสามีและเป็นลูกเขยของคนเจ็บด้วย
ทีนี้ตัวพ่อตาเนี่ยนะคะเจ็บน้อยกว่านะ
พ่อตาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคม
ตอนนั้นตัวพ่อตานอนอยู่ที่เปรย์ใต้ถุนบ้าน
แล้วลูกเนี่ยกลับมาจากโรงงานกะดึกแล้ว

เพราะว่าเดี๋ยวลูกสาวเนี่ยลูกสาวเขาก็มีลูก
เตรียมจะไปส่งลูกชายวัยสี่ขวบในที่โรงเรียน
ทีนี้พ่อตาบอกนะได้ยินเสียงเป็นเสียงรถแบบรถอีแตน
รถของบริษัทวัสดุเกาะสร้างที่ในเต๋าทำงานอยู่นี่แหละ
ขับมาแล้วมาจอดหลังจากนั้นในเต๋านะ
เดินตรงเข้ามาเอามีดพระออกมาจากกระเป๋าย่าม
แล้วกระหน่ำฟันลูกสาวที่เป็นภรรยาของนายเต๋า
ตอนที่ลูกสาวกำลังหลับอยู่โอ้โหคนเป็นพ่อ
ลืมตาขึ้นมาเห็นแบบนั้นพ่อก็ทนไม่ได้ค่ะ
สัญชาติยานความเป็นพ่อลุกขึ้นกระโดดขึ้นไป
แล้วก็จะป้องกันลูกสาวเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
แขนซ้ายของพ่อเนี่ยค่ะคือพ่อเนี่ยยกแขนซ้ายขึ้นกัน
ก็เลยโดนมีดฟันมาโดนตรงแขนพ่อ
ทีนี้ตัวพ่อตาได้รับบาดเจ็บนะ
ตะโกนบอกลูกลูกหนีไปหนีไปไปหลบไปตรงไหนก็ได้
ทีนี้ลูกเขยเขาตั้งหลักได้มันวิ่งหนีออกไปทางหลังหมู่บ้านนะ
และไอ้รถที่ขับมาก็จอดทิ้งไว้ที่บ้านนี่แหละค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ถามว่าคุณลุง
คุณลุงว่าแรงจูงใจมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ซึ่งทางพ่อตาเนี่ยเขาก็บอกนะบอกว่ามันน่าจะเกิดจากที่ลูกเขยเนี่ยแค้นใจ
ลูกเขยเคยไปบ่นกับคนอื่นว่าจะฆ่าเมียทิ้งจะฆ่าพ่อตาด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมเขาโกรธเขาแค้นเขาเกลียด
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าพ่อตาเนี่ยคอยยุโยงให้ลูกสาวเนี่ยเกลียดสามี
ซึ่งตัวพ่อตาบอกว่าเฮ้ยไม่เคยเลย
พ่อตาเนี่ยเพียงแต่บอกลูกว่ามีอะไรก็ใจเย็นค่อยคุยกัน
แต่ตัวลูกเขยคนนี้พ่อตาบอกว่าเขาจะมีอาการหึงหวงระแวงตลอดเลย
ระแวงว่าเมียตัวเองจะปันใจไปให้ชายอื่น
ก็มีปากเสียงกันก็ทะเลาะกันบ่อยนะคะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ทีนี้อาการเปรียบเทียบระหว่างพ่อตากับลูกสาว
ตัวลูกสาวเนี่ยอาการหนักกว่าเนี่ยนะคะ
อาการตอนนี้หมอก็ช่วยต่อเส้นเอ็นให้แล้ว
แต่ก็ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วเอาจริงค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยหวาดภาวะ

เพราะว่าฝ่ายชายส่งข้อความมาบอกว่า
เนี่ยกูยังอยู่ใกล้ๆแถวนี้ยังไม่โดนจับนะ
โอ้โห เออ เนี่ย
นี่คือขู่ชัดเลยค่ะคุณผู้ชม

ตามจับกลุ่มตัวลูกเขยมาดำเนินคดีหน่อย

ก็ต้องโดนเรื่องข้อหาบุกรุกยามวิการด้วยนะ
เพราะว่ามากลางคืนแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าตอนนี้อยู่ระหว่างการออกหมายจับแล้วก็ติดตามตัวในเต๋า